คุณผู้ชมคะจะให้ดูข่าวนี้นี่พระเจอเองแล้วก็พระก็เตือนเองพระเจอพระหลอก
งงไหม คือจะใช้คำว่าพระได้จริงๆหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่แต่งตัวคล้ายพระเนี่ยมาหลอกพระเพื่อที่จะขอเอาผ้าไตรจีวรยี่สิบชุด
เนี่ยค่ะมาทำกันขนาดนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นนะกระบะขาวคันที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยนะ เป็นกระบะทะเบียนกรุงเทพขับมาจอดตรงหน้ากุฏิพระครูสมุทรกิติวัฒน์เจ้าอาวาสวัดช่องลมที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ทีนี้พอมาจอดเสร็จปั๊บก็มีคนที่แต่งตัวคล้ายพระเนี่ยเดินลงจากรถไปหาพระพิสิทธิ์พระพิสิทธสันปัญญาวโรค่ะกำลังจัดผ้าไตรแล้วก็คุยกันด้วยนะ ทีนี้มีลูกศิษย์เนี่ยเดินไปขนผ้าไตรขึ้นรถไปยี่สิบกว่าชุดแล้วก็ขับรถออกไปเลยอะค่ะคือเขาใช้เวลาอยู่แป๊บเดียวมาตอนประมาณบ่ายโมงสี่สิบมั้งแล้วก็

พ่อท่านเทศอยู่ท่านก็ไม่ได้รับสายแล้วตอนนั้นเนี่ยทางหลวงพี่พิสิทธิ์สรรเนี่ยก็ปฏิเสธไปแล้วพระรูปนี้ก็เดินออกไปนอกกุฏิไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมสักพักหนึ่งเข้ามา
เข้ามาแล้วก็บอกว่าแจ้งหลวงพ่อแล้ว
อ้าวพอบอกว่าแจ้งหลวงพ่อแล้ว
ตัวของพระพิสิทธิ์สรรก็เลยอนุญาตให้เข้าไปหยิบผ้าไตร
แล้วยังมีการบอกด้วยนะบอกว่าเนี่ย
ไปหาอาจารย์อิตวัดจุลามณีมาแล้วแต่ก็ท่านไม่อยู่
เดี๋ยวจะไปหาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามที่วัดประดู่พระอารามหลวง
หลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดช่องลมเนี่ย
กลับมาอัตมาอัตมาในที่นี้หมายถึงหลวงพี่พิสิทธสันเนี่ยนะ
ก็เลยแจ้งเจ้าอาวาสไปเจ้าอาวาสท่านงง
เจ้าอาวาสวัดช่องลมท่านไม่รู้เรื่อง
บอกว่าอ้าวอะไรไม่ได้อนุญาตไม่มีอะไรเลยไม่รู้มาก่อนเลย
มันเกิดอะไรขึ้นถามไปทางวัดต่างในต่างจังหวัดนะ
อ้าวเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันมาฉกผ้าไตรไปเฉยเลยค่ะ
ลองฟังดูนะคะ ทั้งพระทั้งลูกศิษย์เลยเดินขึ้นมาขนเลย ยี่สิบไตได้ ขนขึ้นรถกระบะแล้วก็พอเสร็จสับอะไรก็ มาไม่ได้ล่ำลาอะไรมากมายก็แค่บอกว่าเดี๋ยวจะไปวัดนู้นต่อวัดนี้ต่อ

วัดตะล่อมนี่น่าจะอยู่ที่กรุงเทพนะ
ผมก็ไม่คาดคิดนะว่าจะเจออย่างนี้ครับ

นี่ไงมาในรูปแบบพระแล้วมาหลอกที่วัด

ผ้าไตรต่างที่จัดเอาไว้เตรียมงาน

กลายเป็นว่าโดนเอาไปยี่สิบชุด
ซึ่งหลวงพี่ท่านบอกนะเดี๋ยวต้องมีการแจ้งความ
เพราะว่ามีการแอบอ้างชื่อของเจ้าอาวาส
ไม่รู้ไงว่าเขาไปทำแบบนี้ที่ไหน

ซึ่งก็อยากให้ทางสำนักพุทธมาตรวจสอบด้วยว่า
พระที่เข้ามาตามที่กล้องวงจรปิดที่เราเห็น
ใช่พระจริงหรือเปล่านะคะ อืม
ประเด็นคือพระจริงหรือ เปล่านี่แหละ ที่อยากรู้นะคะ นั่น น่ะสิฮะอืม